ส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ตอนนี้เนี่ย
หลายพื้นที่มีรายงานว่าน้ำเริ่มคลี่คลายแล้ว
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบดูคือหลายพื้นที่นี่คือแห้งแล้วนะคะ
แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ค่ะที่ได้รับผลกระทบ
โดยเฉพาะที่ชุมพรยังมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่
แล้วก็ถนนนะคะหลายสายที่เป็นสายหลักภาคใต้ที่ผ่านชุมพรเนี่ย
ตอนนี้เปิดใช้สัญจรได้แล้วด้วยนะคะ สถานการณ์น้ำท่วมที่ชุมพร
ยังมีบางพื้นที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักเมื่อสองวันก่อนค่ะ
วัดปริมาณน้ำฝนได้ร้อยห้าสิบถึงกว่าร้อย เอ่อ สองร้อยมิลลิเมตรเลยนะคะ
เลยมีน้ำท่วมหนักในสี่อำเภอ แต่ว่าล่าสุดปริมาณฝนตกเนี่ยลดลงแล้ว
เจ้าหน้าที่หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทยนำชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว
แล้วก็เรือท้องแบนค่ะนำสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะคะ
ที่บ้านนาครามตำบลนาโพอำเภอสวีเพราะว่ามีน้ำท่วมสูง
บางจุดเนี่ยกว่าหนึ่งเมตรรถไม่สามารถสัญจรเข้าออกหมู่บ้านได้
ส่วนอำเภอหลังสวนทหารค่ายเขตอุดมศักดิ์เข้าช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบางมะพร้าวค่ะ
อบพยพสิ่งของไปไว้ในที่ปลอดภัยเพราะว่าตรงจุดนี้เป็นพื้นที่ปลายน้ำ
ก่อนน้ำมันจะไหลลงทะเลนะคะ ส่วนถนนเอเชียสี่สิบเอ็ด
ซึ่งเป็นถนนสายหลักภาคใต้ถูกน้ำท่วมตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้
หลังจากที่น้ำเนี่ยลดระดับลงสู่ภาวะปกติ ทางแขวงการทางก็เปิดใช้อย่างเป็นทางการได้แล้วค่ะ
ช่วงประมาณแปดนาฬิกาที่ผ่านมาตอนนี้รถวิ่งได้แล้วนะคะ
และก็มีการจัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้เส้นทาง
ไปดูที่สุราชค่ะสุราชเนี่ยส่วนใหญ่น้ำที่ท่วมลดลงแล้ว
มีพื้นถนนบางจุดที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่หลังจากที่ฝนหยุดตั้งแต่ช่วงดึกคืนที่ผ่านมา
ทางจังหวัดแจ้งเตือนประชาชนค่ะยังไงก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือฝนตกเอาไว้ด้วย
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอท่าชนะ เพราะว่าระดับน้ำในคลองหลายแห่งปริมาณน้ำยังสูง
ส่วนที่เกาะสมุยนะคะตอนนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายแล้วเหมือนกัน
พ่อค้าแม่ค้าเร่งทำความสะอาดเปิดร้านขายของ
ส่วนเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุยนำรถแบ็คโฮไปเปิดร่องระบายน้ำ
เพราะว่ายังมีพวกเศษขยะค่ะแล้วก็เศษวัชพืชที่ไหลไป
ไปขวางทางน้ำ จะได้ผลักดันน้ำจากพรุเฉวงออกสู่ทะเลได้รวดเร็วขึ้น
แล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือถ้ามีฝนตกลงมาอีกอะนะคะ ส่วนที่นครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะ
หลังเกิดฝนตกหนักก็เลยทำให้ดินแล้วก็หินบนภูเขานะคะสูงสองร้อยเมตรได้เนี่ย
ไลด์ลงมาในพื้นที่สวนยางพาราของชาวบ้านในตำบลเปลี่ยนอำเภอศรีชน
เจ้าหน้าที่เข้าสำรวจก็พบว่ามีพื้นที่ที่เสียหายประมาณห้าไร่ แต่ว่าไม่มีชาวบ้านได้รับอันตรายนะคะ
นำป้ายมาวางกั้นไว้ไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้พื้นที่ส่วนบริเวณคลองเปลี่ยน
มีฝ่ายน้ำล้นที่ถูกน้ำป่าซัดพังเสียหายแล้วก็มีตลิ่งริมคลองที่พังไปค่ะ
พยากรอากาศกันหน่อยนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า
ความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมภาคใต้ตอนกลางเนี่ยเคลื่อนลงอันดามันตอนบนแล้วค่ะ
ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรง
ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งก็ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้
ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งนะคะ
จังหวัดที่คาดว่าจะยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากก็คือประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่นะคะ ค่ะ
ฝนก็จะตกบวกไปอีกนะคะประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ
ประมาณจนถึงวันพุธนะคะ